เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น

ช่วงนี้มันจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่แล้ว
มีดราม่าเรื่องครอบครัวเข้ามานะคะ

เล่าเรื่องราวขอย้อนไปอีกสักนิดนึงละกันนะคะ

อ้างตัวค่ะว่าเนี่ยเป็นพี่ของคุณพ่อของน้องเจนนี่นะ

ถูกต้องค่ะก็เลยไปโพสต์แฉนะว่านักร้องสาวไม่เคยเลี้ยงดูพ่อเลย
พ่อทิ้งตอนนี้พ่อป่วยก็ไม่มาดูแล
เมื่อคืนนี้ค่ะเราก็ต่อสายตรงสอบถามเรื่องราวจากปากน้องนะคะไปรอบนึงแล้ว
เรียกว่าโอ้โหก็โต้กลับทุกประเด็นเดือดเหมือนกันนะคะ
แจงแบบถี่ยิบเลยค่ะว่าเป็นหนังคนละม้วนเลยนะคะ
เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐค่ะเรามาดูไทม์ไลน์มาไล่กันสักหน่อยนะคะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้าง

เหตุการณ์นี้มันเกิดอย่างนี้คุณผู้ชมคุณป้าเขาบอกว่าน้องชายของเขาเนี่ยก็คือพ่อของเจนนี่เนี่ยนะเลิกกับแม่น้องเจนนี่แล้วแต่ก็ไม่เคยทอดทิ้งเห็นไหม
เลิกไปตั้งแต่เจนนี่เนี่ยได้สองเดือนเท่านั้น นะคะ สองเดือนเหรอ
แค่นั้นเองนะคะก็เรียกคุณพ่อไป ส่วนเจนนี่ตอบประเด็นนี้ว่าพ่อแม่เลิกกันต่างคนต่างอยู่เจน นี่น่ะเป็นฝ่ายเข้าไปหาพ่อตลอด ติดต่อพ่อตลอดเธอ ยืนยันว่าเธอไม่เคยกัดขาดการติดต่อนะค่ะ อา อ๋อเออ
แล้วคุณป้าก็แฉอีกว่าเจนนี่เนี่ยโด่งดังมีชื่อเสียงแต่ว่าไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูพ่อเลย
ขนาดนั้นเลยนะเจนนี่ก็โต้กลับเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
เจนนี่เนี่ยบอกว่าตั้งแต่มีงานหาเงินได้ปลดหนี้ให้แม่เสร็จสับเรียบร้อย เธอก็ส่งให้พ่อเนี่ยเดือนละ ห้าพัน บาท
เวลาจ้างพ่อแต่งเพลงรีวิวสินค้าให้ก็จ่ายเงินทุกครั้งนะก็ไม่เคยเบี้ยวนะเขาบอกอย่างนี้
เพลงนึงเนี่ยก็ห้า สามพันถึงห้าพันไม่เคยขาดนะน้องเจนนี่บอกไว้แบบนี้
คุณป้ายังบอกไม่หมดคุณป้าบอกต่อเลยว่าพ่อน้องเจนนี่ป่วยแต่ลูกสาวไม่เหลียวแลไม่ใยดีไม่สนใจ
เจนนี่บอกไม่จริงค่ะมันเป็นเรื่องไม่จริงเพราะที่ผ่านมาเธอก็โอนค่ารักษาให้อยู่ตลอดตลอดเลย
แต่ป้าของเจนนี่บอกอย่างนี้ทำเหมือนกับพ่อเป็นขอทานเลยเนี่ยเจนนี่เป็นลูกเนรคุณ
ประเด็นนี้แรงน้องเจนนี่ยืนยันเลยค่ะเธอเนี่ยทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วแต่ว่า สองสาม เดือนให้หลังเนี่ยเอ๊ะ
พ่อโทรมาขอเงินแบบไม่หยุดนะ ใช่ค่ะ โทรมาขอบ่อยใช่ไหม และคุณป้าก็เลยทวงเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงการแต่งเพลงก็คือ
เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวที่น้องเจนนี่ร้องแล้วก็ดังขึ้นมา
คุณป้าก็บอกนะพ่อน้องเป็นคนช่วยแต่งแต่ไม่เคยได้เงินเลยไม่เคยได้เครดิตด้วย
โอ้ยอันนี้เจนนี่ขอสวนเลยจ้ะบอกว่าเธอเนี่ยแต่งของเธอเองแต่งเสร็จและส่งให้พ่อเนี่ยช่วยฟัง
พ่อก็ชมนะว่าเออเนี่ยลูกเก่งมากเลยแล้วก็บอกให้เพิ่มลูกอ้อนเข้าไปหน่อยมันจะได้ดัง
แค่นั้นเองเออแค่นั้นนะนะคะเอาคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เราไล่เลียงมานะคะ
คำต่อคำเลยว่ามีคนเนี่ยกล่าวหาน้องเจนนี่ยังไงบ้างนะล่าสุดค่ะเราพบว่าคุณป้าได้ลบโพสต์ออกไปหมดแล้วคุณนะ
ลบออกไปหมดแล้วขณะที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะน้องเจนนี่ได้ออกมาเปิดใจอีกครั้งนะ
คุณคุณพ่อที่ยังไงก็ออกมาพูดความจริงแล้วก็ยังปกป้องหนู
คนอะไรจะมองพ่อตัวเองเป็นขอทาน
ถ้ามองครอบครัวตัวเองเป็นขอทานพี่หนูว่าคนเราก็ไม่เจริญนะคะ
จะมีตกลงกันเป็นจริงเป็นจังไหมว่าจะให้เดือนละเท่าไหร่หรือไงเพื่อ

แต่แต่นี่หนูอยากจะบอกว่าหนูยังคงรอพ่อเสมอ
และถ้าวันหนึ่งพ่อลำบากหนูก็ยัง ช่วยพ่อได้เสมอ

แต่ก็ยังคงยืนยันว่าต้องอยู่ในขอบเขตและให้คุณแม่สบายใจด้วย
บอกคุณป้าไหมคะถ้าเกิดเขาจะยังไม่หยุด
เขาไม่ใช่ญาติหนูค่ะ โอ้โอ้โอ้
คือตัดไปเลยเนาะไม่ เรา พอแล้ว ค่ะ

เจนนี่กับลิลลี่ลิลลี่ในอีกคุณพ่อนึง

ใช่ค่ะตอนแรกเนี่ยตามข่าวที่บอกว่าคุณแม่ก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไห

แต่ว่าตัวน้องเองเนี่ยติดต่อไปหาพ่อตลอดเลย
ไม่เคยกัดขาดการติดต่อเลยนะคะ ใช่แล้ว

คือเจนนี่บอกว่าใครจะมองพ่อเป็นขอทาน
เพราะว่าน้องกับคุณแม่ก็ต่อสู้กันมาเยอะแยะเลยนะ
กว่าจะแบบโอ้โหกว่าที่จะมาถึงขนาดนี้
เจนนี่กับคุณแม่เนี่ยต้องแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
แล้วบันเทิงไทยรัฐของเราคุณผู้ชมติดต่อไปหาคุณพ่อของน้องเจนนี่ที่
จังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะคะก็คือคุณพ่ออภินันสุวรรณเกตนะคะ
คุณพ่อเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ตัวเองเนี่ยช่วยอยู่เบื้องหลังการแต่งเพลงนะ
มีการแก้เพลงให้น้องตลอดเลยแล้วก็ได้ค่าจ้างเป็นครั้งด้วย
ครั้งล่าสุดก็โทรไปสอบถามเรื่องค่าตอบแทนเรื่องเพลงใหม่
ลูกสาวก็บอกว่าเออเรียบร้อยดีตัวเองก็เลยบอกว่า
งั้นขอเบิกเงินล่วงหน้าจากลูกสาวก่อนสักพันหนึ่งก็แล้วกัน
แต่ปรากฏว่ากลับถูกลูกสาวตอบกลับมาบอกว่า
พ่ออย่าพูดแต่เรื่องเงินก็เพิ่งให้มาสามพัน
พอพ่อเนี่ยเขาได้ยินคำพูดแบบนี้เขาก็รู้สึกน้อยใจอะนะ
จุกจุกอกแบบนี้ก็เลยไปเล่าให้พี่สาวที่เป็นป้าคนที่ออกมาแฉเนี่ยฟัง
ป้าคนนี้ก็เลยไปโพสต์จนกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นมาแบบนี้
แต่ว่าจากนี้คุณพ่อขอให้ทุกอย่างจบนะคะ
คือพ่อเนี่ยอยู่แบบนี้พออยู่ได้ไม่เป็นไรคือพ่อเนี่ยกับน้อง
แต่ตอนนี้ตกลงเคลียร์กันเรียบร้อยเพราะว่าน้องกับคุณพ่อมีการติดต่อกันตลอดเวลาจริง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเรื่องของพ่อกับลูกอะค่ะคุยกันได้นะ
สายสัมพันธ์ยังไงมันก็ไม่ขาดนะคนเป็นแฟนกันมันก็เลิกกัน
แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่มีวันได้เลิกกันแน่นอนนะคะ